ตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่าจ้า

ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ดูราคาผลไม้กันบ้างนะคะแตงโมจินตราค่ะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุลห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม